คือแม่เตือนลูกชายบอกว่าถ้าเองจะออกไปนอกบ้าน
แมสไปด้วยเพราะผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่บ้านเขาเตือนมา
ไม่งั้นโดนจับนะแต่ทีนี้ลูกชายไม่เชื่อแม่
เถียงกับแม่และเถียงเสียงดังโวยวายนะครับ
ปรากฏว่าพ่อเลี้ยงได้ยินเสียงว่าเถียงกันทำไม
ก็เลยแค่ถามเถียงทำไมปรากฏว่าลูกเลี้ยงคนนี้ที่ไม่ยอมใส่แมสเนี่ยกระทืบพ่อเลี้ยง
จนตายคาบ้านคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุสลดนะฮะสาเหตุเกิดจากการที่แม่เนี่ยเป็นห่วงลูกเอ้ยเอ็งใส่หน้ากากอนามัยหน่อยปรากฏเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
จากที่นายสมเกียจชงโคอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวบ้านกันลันทะที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับ
ถูกนายนิรันดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
คือลูกเลี้ยงคนนี้ใช้กำปั้นทุบใช้เท้ากระทืบ
พ่อเลี้ยงคือนายสมเกียจเสียชีวิตคาที่นอนภายในบ้านนะครับ

เราก็ไปพูดคุยกับนางกระหงรวดเร็ว

และก็ยังเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุนะเป็นแม่แท้เนี่ยนะครับ
คือแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายจะเดินออกนอกบ้าน
ทีนี้แม่ก็เตือนเองเองจะไปไหนใส่แมสออกไปด้วย
เพราะว่าพ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศออกมา
ถ้าไม่ใส่แมสจะถูกจับเดี๋ยวจะติดคุกหนึ่งปีนะ

ไม่มีปัญญาไม่มีเงินไปจ่ายให้นะถ้าลูกโดนแบบนี้
แต่ทีนี้ครับลูกหนึ่งไม่เชื่อสองโมโห
ตะคอกกลับแม่บอกว่าติดคุกไม่กลัว

ทีนี้ครับพ่อเลี้ยงที่นอนอยู่ก็ได้ยิน
แล้วก็ตะโกนถามมีอะไรกันเองด่าแม่ทำไม
เท่านั้นแหละครับลูกชายคือลูกเลี้ยงเนี่ยนะฮะ

ใช้มือต่อยเข้าไปที่บริเวณใบหน้า

แล้วก็ใช้เท้ากระทืบจนพ่อเลี้ยงเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้นำร่างของนายสมเกียจ

ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของญาติพี่น้อง
และไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่บ้านนะฮะ
โดยเฉพาะคุณป้าระวีวันสุขเจริญนะครับ
ซึ่งคุณป้าท่านนี้เป็นพี่สาวของผู้ตาย
คุณป้าระวีวันบอกกับทีมข่าวบอกว่าโอ้โหป้าและครอบครัวนะ

ไม่คิดว่าน้องชายของเธอเองจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้

ว่าน้องชายจะเป็นคนที่มีนิสัยโผงผาง
ทางบ้านรู้จักนิสัยดีไม่มีใครว่าอะไรหรอกนะครับ

อาจจะรับนิสัยของพ่อเลี้ยงหรือว่าน้องชายของเธอไม่ได้
แล้วก็เล่าที่มาที่ไปที่น้องชายไปอยู่บ้านนู้น
โดยคุณป้าระวีวันบอกว่าน้องชายก็คบหากับนางกระหงนะฮะ
ซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุคบกันมาไม่ถึงปี
น้องชายก็จะไปมาแหละระหว่างบ้านของตัวเอง
กับบ้านของผู้หญิงคนนี้นะครับ
มาช่วงหลังนางละหงผู้หญิงคนนี้

ไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะหมายถึงว่าติดสถานการณ์โควิด

ทีนี้ครับน้องชายของป้าเองก็เลยตามไปอยู่ด้วยกับนางระหงเลย

คิดเลยว่าจะเกิดเหตุน่าเศร้าแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ตาย
ก็คือป้าสมหมายสิงคเวหนป้าสมหมายเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าปกตินะไม่เคยเห็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงคู่นี้ทะเลาะกันเลย
ซึ่งตัวลูกเลี้ยงเองจริงก็เป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้โหเห็นตั้งแต่เล็กนะตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ย
เดินไปเดินมาขอข้าวขอน้ำชาวบ้านกิน
ซึ่งชาวบ้านรู้ดีว่าตัวผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิต

ว่าผู้ป่วยรายนี้หรือว่าลูกเลี้ยงของคนตาย
จะก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงตายได้แบบนี้นะครับ
ความคืบหน้าของคดีทางภูมิกับการสพลำดวนก็เปิดเผย
บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหานะ
ผู้ต้องหาพูดรู้เรื่องให้การรับสาภาพ
บอกว่าทำไปด้วยความโมโหและโกรธที่ผู้ตายตะคอกใส่

เป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายนะฮะ
ส่วนทางญาติที่ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ต้องหา

เรื่องนี้ตำรวจก็จะนำตัวส่งแพทย์
ตรวจหาอาการป่วยอีกครั้งเพราะมันมีผลต่อคดีนะฮะ

ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวผู้ต้องหา
ซึ่งหากตำรวจรวบรวมหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
ก็จะส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลต่อไปนะครับ
คือถ้าเกิดว่าป่วยทางจิตจริงเนี่ยก็ต้องรักษานะคะ